เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกไปช่วยเหลือเด็กชายวัยเจ็ดขวบและเด็กหญิงห้าขวบที่พิการ
ถูกพ่อแท้ค่ะทำร้ายร่างกายจนเด็กได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่คุณผู้ชมคะ แม่คุยกับลูกชายเจ็ดขวบ บอกว่าเดี๋ยววันจันทร์แม่จะไปรับนะ ครับ
ตอนนี้แม่อยู่ไกลไปไม่ได้เดี๋ยวแม่จะรับ ไปอยู่ ด้วยมาเดี๋ยวมาอยู่กับแม่อยู่บ่
คือการที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่า
นางสาวชะลิดาอภิบาลภูทรเป็นตัวแทนกลุ่มเป็น
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้าน กงอำเภอ หนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ เงียบอยู่ก็ เงียบไปตอนนี้
ถูกพ่อแท้ทำร้ายร่างกายบางครั้งพ่อไล่ลูกออกจากบ้านเลยค่ะ
เด็กต้องไปนอนตามเพลิง ไปนอนบ้านเพื่อน
ก็เลยต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือ
ก็ไปช่วยเหลือกันช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ตัวเด็กชายเอเนี่ยมีบาดแผลถูกทำร้ายที่ศีรษะและที่แก้มด้านขวา
พ่อแท้เอาด้ามไม้กวาดตี จนน้องเป็นแผล
พ่อของเด็กเนี่ยค่ะอายุสามสิบเก้า ชอบใช้ความรุนแรงและเสพยาบ้า
ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตัวพ่อไม่อยู่นะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วยค่ะคุณดนระวีค่ะ
แล้วก็ไปเจอป้าของเด็กทั้งสองคน
ป้าบอกว่าช่วยดูแลหลานตั้งแต่แม่เด็กทิ้งไปเกือบสองปีแล้ว
ตัวน้องบีเนี่ยเป็นโรคขาลีบเป็นโปรลิโอนะคะ
ทั้งคู่ก็สนกันแหละตามภาษาเด็กป้าก็ว่ากล่าวตักเตือนแบบสั่งสอน
พ่อเด็กเหมือนกับเขาก็สอนเขาก็เตือนนะไม่ได้รุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
อันนี้นะก็ไม่รู้ว่ายังไงตัวพ่อเด็กเนี่ยรักลูกมากนะ
ป้าบอกแบบนี้ค่ะบอกอยากจะดูแลลูกต่อพ่อเด็กก็ทำมาหากินนะ
แผลที่ตัวเด็กเนี่ยเหมือนกับว่าทะเลาะกันเฉยไม่ได้ทำร้ายลูก บ่บ่บ่บ่จะฮักหลายจังอีน้อยๆนั่นฮักแห้งเอาใจแห้งผู้ชายมันก็ฮักฮักเบิด
ตีก็ตีคือเฮาคือฉันเว้านั่นล่ะก็บ่ได้ตี ร้ายแรงอิหยังดอก
เห็นว่าเอาไม้กวาดอะไรตีด้วยเนี่ยเคยรู้รับรู้เรื่องนี้ไหมครับ
มีแต่น้องมันได้ตีกัน แม่น ตีสั่งสอน
ส่วนผู้เป็นแม่ค่ะแม่เล่าให้ฟังว่าอยู่กินกับสามีคนนี้ เจ็ดแปด ปี
ตัวแม่เองก็ถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำบางครั้งถูกบังคับให้ไปซื้อยาบ้า
ถ้าไม่ไปซื้อให้ก็ทำร้าย สองปีก่อนตัวสามีคว่างมีดค่ะ มาโดนขาเธอ
เธอเลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านตั้งใจว่าจะทำมาหากินเก็บเงิน
แล้วก็ไปรับลูกทั้งสองคนมาอยู่ด้วยระหว่างนี้ก็โทรคุยกับลูกตลอด
แล้วลูกก็บอกเลยว่าพ่อทำร้ายจริง
แม่บอกว่าไม่ปล่อยไว้กับพ่อเด็กละยืนยันว่าจะรับลูกไปอยู่ด้วยกันค่ะ
ที่มันจะทำร้ายเรานะคะ บางครั้งก็ตีค่ะ ตีเรามั่งด่าอย่างเงี้ย แต่ถามว่าตีอย่างเงี้ย ตีค่ะ ใช้ความรุนแรงค่ะ อย่างที่ หนูบอก ไม่ อืม อืมทำไมเขาถึงทำอะคะพี่
ไม่รู้นะคะพี่แต่ก่อนนี่ถ้าถ้าไม่ได้ติดยาอย่างนี้ก็ก็ทำค่ะก็ต้องทำก็ต้องตีเราอยู่แล้ว
น้องก็เคยว่าพ่อเอามีดตีที่หลังไล่หนูออกจากบ้านมั่งหนูไปนอนที่บ้านเพื่อนมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนี้พี่พร้อมไหมคะที่จะรับลูกไปดูแลค่ะ
พร้อมค่ะเพราะว่าหนูก็พร้อมตั้งนานแล้วนะหนูขอเขามาเป็นปีแล้วขอลูกอะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็รับตัวเด็กทั้งสองคนไปดูแลก่อนนะคะ
กว่าแม่เด็กจะมารับเด็กไปดูแลไม่กล้าปล่อยเอาไว้กับพ่อเด็กแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจตามตัวพ่อเด็กอยู่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ